ไม่ใช่สงสารคนสงสารคนสงสารคนที่จะไปยุ่งกับสัตว์
พูดแค่นี้แล้วกันคุณผู้ชมจะสงสารแค่ไหนเอาไปดูค่ะ

โดนผึ้งต่อยตกเหรอ ต่อยผึ้งต่อยผมตกมาเนี่ยผึ้งต่อยผมตกมาเนี่ย แล้วขึ้น
ทำอะไรอะ อ้าว ก็จะไปเอาผึ้ง ไม่ถึงต่อยมันเนี่ยผึ้งมันต่อยบันไดร่วงนี่ผึ้งมันต่อยบันไดร่วงนี่ ม้วนเลย ม้วนหลังลง โอ้ยยอมแพ้แล้วค่ะ เอาแล้วไปไปโดนอะไรต่อยมา เนี่ย
จะกินพึ่งอยากกินรังพึ่งนะคะ
โดนก็โดนพึ่งต่อยโดนนานยังเออโดนยัง
โดนพึ่งต่อยนี่แหละค่ะ ก็ โดนนานยัง
ผึ้งต่อยอะค่ะ โดนผึ้งต่อย แล้วโดนอะไรต่อย แล้วโดนนานยัง ผึ้งต่อย
อ้าว ก็ไม่ตอบอย่างเดิมตลอดเลย สุดท้าย

ตกลงว่าโดนพึ่งต่อยแล้วก็เพิ่งต่อยเมื่อกี้

อย่างนี้เป็นเรื่องที่โอละหมาน
จริงคุณผู้ชมเพราะว่าลุงเนี่ยนะอยากจะกินรังพึ่งมากเลย
ก็พยายามที่จะหาด้วยตัวเองก็ปีนขึ้นไปนะคะ

พึ่งมาต่อยลุงซะก่อนลุงก็เลยต้องม้วนตลบลงมา
หล่นลงกับพื้นดังตุ๊บเมื่อกี้เลยนะคะ
ทีนี้ยังไงล่ะเนี่ยค่ะก็ต้องเดือดร้อน

พี่กู้ภัยบอกโอ๊ยไม่เดือดร้อนไม่ลำบากหรอก

ลุงคนนี้ชื่อวิชิตอายุหกสิบสองปี
นั่งปวดเอวปวดหลังอยู่หน้าบ้านนี่นะคะ

นะก็คิดว่าน่าจะไปเอามาได้แหละ
แต่ก็อาจจะไม่คล่องแคล่วไม่เชี่ยวชาญ

ก็เลยพี่ได้พี่กู้ภัยมาช่วยช่วยคุณลุงเสร็จแล้ว

พี่กู้ภัยน่ารักมากเลยอะค่ะ เฮ้ย

คือสามารถช่วยได้หมดเลย

จริงลุงบอกว่าไม่น่าปีนขึ้นไปเองแต่แรก
น่าจะบอกพี่กู้ภัยแต่แรกนะคะ
ก็ต้องเพิ่มเติมให้ข้อมูลคุณผู้ชมนิดนึง
รังพึ่งที่คุณลุงวิชิตแก่ขึ้นไปเก็บเนี่ย

ตัวของมันจะเล็กนิดนึง
คล้ายกับใกล้เคียงกับตัวแมลงวัน
บางทีก็จะเรียกพึ่งแมลงวันบ้างพึ่งมิ้มบ้าง
ก็จะมีมากช่วงกุมภาถึงเมษายนนะคะ

น้ำผึ้งก็เป็นน้ำตาลธรรมชาติที่มีประโยชน์

เอาฝากเตือนไว้นะคือคุณไปเห็นรังพึ่งไม่ใช่คุณอยู่คุณเข้าไปตีรังพึ่งมันได้เลย
ได้นะจะมีวิธีการป้องกันนะโดยเฉพาะคนที่รู้วิธีการตีรังพึ่งเขาก็จะต้องมีชุดสวมใส่อะไรต่างแบบนี้ด้วยนะ
งั้นก็จะโดนพึ่งต่อยนะแล้วก็จะต้องโดนพึ่งต่อยตะกี้นี้เมื่อกี้